จมลงไปสุดใจ อะไรมันก็ไม่รัก Want your fashion. กลางหัวใจ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแจ๊กกะลีนมาเกะกะค่ะ คุณผู้ชมมาเกะกะกับคุณสหัสกร
พรพันธ์ศรีวิรัยไทยประเสริฐโอ้โหคุณผู้ชมชื่อนี้นะคะก็เป็นชื่อที่เอ้า
ยังไม่ถึงไหน สวัสดีค่ะ นี่สวัสดีด้วยนะคะอันนี้คือ สวัสดีแฟนชาวไทยรัฐ
ใช่ค่ะสหกรพรพันธ์ศรีวิรัยไทยประเสริฐป่ะคะ
นี่พี่พูดถูกไหม สหัสกร พรพันธ์ ศรีวิไล สหัสกร พรพันธ์ ศรีวิไล
ไทยประเสริฐ นี่ดังอยู่มา ยี่สิบสอง ปีแล้วเหรอ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจครับ
ครับยี่สิบสองปี เฮ้ยแต่ดังสดใสขึ้นเยอะมากเลย
คือวันนี้เดี๋ยวจะมาขอเกะกะที่บ้านหน่อยนะ มาดูบ้านบ้านที่นี่นะคะ
คือบ้านหกไร่ของคุณดังพันกรนี่แค่หน้าบ้านนะคะก็ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองโอ้โหมาดูโรงจอดรถนะบ้านพี่ดังเขามีรถกี่คัน
คุณผู้ชมนะมาดูตามกันเลยนะไล่ไปเลยนะ
เจ็ดอะมอไซค์เป็นแปดมอไซค์เป็นแปด
นอกจากความหรูหราแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีบรรยากาศแบบร่มรื่นมากต้นไม้เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ที่สำคัญนะคะวันนี้เราจะไปดูเซอร์ไพรส์จากน้องดังนะคะ
เห็นว่าดังพันกรเขามีเขามี มีมังคุดด้วย
แหมต้องรอดูนะคะว่ามันจะเจ๋งขนาดไหน
ไม่ได้นะคะถ้าไม่มีทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะคะ
ก็คือเพลงที่เพราะที่สุด ชีวิต
ของฉัน ที่ ผ่านคือแสงที่สวย
ที่สุดของวันมีแต่ความ
รู้สึกแม้วัน ที่ฟ้าไม่งามตายงามใจ เธอคือเพลงที่เพราะ และตอน
นี้เราก็มาถึงมุมแฟนคลับแล้วนะ
นี่อันนี้เป็นภาพสมัยที่ดังแบบ
ทำผลงานเพลง ว่านี่คือบันไดดวงเท้าของดาว
และนี่ก็คือ เซอร์ไพรส์ของดัง เราได้ออก

มงกุฎที่ ดีไซน์ by คุณนุ่นพัสมานะครับ
เป็นอะไรที่อยากทำอะไรให้รู้สึกว่า เป็นตัวเราเองแล้วก็

เป็นตัวของดีไซเนอร์เองด้วย
แจ๊งขอจี้หนึ่งรอบได้มั้ย

และหลังจากที่เราไปเกะกะน้องดังนะคะ
วันนี้ก็เกะกะจนฟ้ามืดเลยอะน้องดัง

ฟ้ามืดลงแค่ไหนตะวันลาไปเมื่อไหร่นะครับหนาวค่ะ

แล้วฝากด้วยสหกรพรพันธ์

กับเพลงที่มีชื่อว่า เพลงที่พอที่สุดนะคะ วันนี้ขอบ

ซึ่งเรานะคะก็กินกันหมดเลย
นี่อร่อยหมดเลย เดี๋ยววันหลังหนูจะมาเกะกะใหม่นะคะ